หลังเสียงระเบิดจะเกิดความเศร้า
ข่าวนี้ใช้คำว่าสยองก็ได้ค่ะ
หลังเนี่ย โอ้โหคุณตรงที่คุณบังอยู่เนี่ยจุดตรงเนี้ยขาเกือบขาด เออผมบังด้านนี้คุณ

ใช่ค่ะผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาเป็นเหมือนกับเขาเป็นนักศึกษากศน.
แล้วโดนฝั่งอริปลาระเบิดมาดูขาเขาสิ
ถึงบอกไงว่ามันสยองนะคะข่าวนี้
คุณผู้ชมตอนนี้โดนตัดขาแล้วนะฮะ
ใช่แล้วน้องอายุสิบเก้าเองอนาคตอีกไกลนะคะ
นายธนโชธนาสุทธิค่ะเป็นนักศึกษานักเรียนกศน.
อยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเซาแล้ว ไม่ต้องบรรยายค่ะคุณผู้ชม
คือแค่จะบอกว่าสภาพขาเขาเกือบจะขาดแล้ว
เหลือแค่เส้นเอ็นที่ยึดไว้ที่เหลือมันไปหมด

ใช่พลเมืองดีเนี่ยนะคะต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลเลย
แล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่ตรงป้อมยามหน้าหมู่บ้าน
อยู่ที่ฉะเชิงเศร้าตำรวจไปตรวจสอบนะคะ
สพเมืองฉะเชิงเซาก็เจอเป็นคราบเขม่าวดินปืน

ใช่ไม่ใช่แค่นั้นน่ะคือไอ้สะเก็ดระเบิดตรงนี้มันกระเด็น
ไปโดนบ้านเรือนของชาวบ้านด้วยนะคะ
มอเตอร์ไซค์ใต้เบาะไปตรวจสอบดูอ้าว

ระเบิดปิงปองนั่นแหละแล้วก็มีปืนบีบีกันอีกหนึ่งกระบอก
กล้องวงจรปิดตรวจสอบดูแล้วนะก่อนเกิดเหตุ
ฝั่งตัวน้องวัยสิบเก้าปีคนนี้นายธนโชธมากับเพื่อนค่ะ
ก็ขี่รถตามกันมาสองคันผ่านหน้าหมู่บ้านแล้วสักแป๊บเดียวเนี่ย
ดูสิคะวัยรุ่นเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนสองขี่สวนออกมานะ
อันนี้เมื่อกี้น้องไปแล้วนะ หลังจากนั้นค่ะ
เสียงระเบิดดังขึ้นสองครั้งค่ะแล้วก็กลายเป็นกลุ่มน้องธนโช
นั่นแหละที่เป็นคนเจ็บก็มาขอความช่วยเหลือนะคะ
ทีนี้ตำรวจเองเนี่ยก็สืบแล้วก็ตามไปจับกลุ่มฝั่งผู้ก่อเหตุได้

จับได้สดร้อนค่ะผู้กำกับบอกแบบนี้
กลุ่มที่ก่อเหตุเนี่ยมีทั้งหมดหกคนนะฝั่งคนเจ็บฝั่งคนเจ็บมาสี่
แล้วตัวน้องธนโชธเนี่ยขาเกือบขาด
เพื่อนที่มาด้วยกันอายุสิบเจ็ดเนี่ยได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยที่แขน

ขี่มอเตอร์ไซค์บาดเจ็บจากไอ้ระเบิดตรงนี้ด้วยนะฮะ

อายุอย่างน้อยคุณว่าน้อยแล้วใช่ไหมเชื่อไหมว่า
อีกฝั่งหนึ่งหรือฝั่งคู่อริอายุน้อยกว่านี้อีก
ก็น้อยสิอายุสิบสี่สิบหกไม่น้อยได้ยังไง
เพราะว่าฝั่งคนปลาระเบิดเนี่ยนะคะอายุสิบหกปีเป็นเด็กอาชีวะ
แล้วก็มีรุ่นน้องอีกคนนึงสิบสี่ขี่มอเตอร์ไซค์ให้อะ
แล้วก่อนเกิดเหตุนะถามว่าทั้งสองฝ่ายมีปมแค้นอะไรกันมาหรือเปล่า
เขาบอกว่าไม่เคยรู้จักกันมาก่อนนะคะ ใช่ โอ้ไม่มีเลยนะ
มาเจอกันพอดีตรงหน้าโรบินสันฉะเชิงเศร้า
แล้วเขาบอกว่าฝั่งผู้ก่อเหตุโดนยั่วยุก็เลยกลับไปเอาระเบิดปิงปองที่บ้าน
คือฝั่งผู้ก่อเหตุที่ถูกควบคุมตัวไว้ได้
เขาบอกว่าโดนฝั่งของคนเจ็บคือนายธนโชธเนี่ย
ยั่วยุแล้วก็ท้าทายกันก่อนแล้วฝั่งนู้นก็มีระเบิดปิงปองเหมือนกัน
ฝั่งคนเจ็บมีระเบิดปิงปองฝั่งผู้ก่อเหตุก็เลยขอก่อนถอยแป๊บหนึ่ง
ถอยแล้วกลับไปเอาระเบิดปิงปองที่บ้าน
จนกระทั่งแหมอยู่ก็ขี่มาเจอกันอีกรอบนึงคุณ
หลังจากนั้นเลยประลองเลยประลองระเบิดปิงปองเลย
งั้นอย่างนี้ดิฉันก็ใช้ว่าทั้งสองฝั่งก็เป็นผู้ก่อเหตุทั้งสองฝั่งก็ได้นะสิคะ
ก็เลยต้องโดนไปทั้งสองฝ่ายค่ะทั้งเรื่องร่วมกันพยายามทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ร่วมกันมีวัตถุระเบิดร่วมกันทำให้เกิดระเบิดจนเป็นอันตรายแก่ผู้อื่น
ร่วมกันทำให้เสียทรัพย์ อาการเป็นยังไงบ้างฝั่งเด็ก สิบเก้า ที่โดนระเบิดขาเกือบขาดเนี่ย
ตอนนี้คุณหมอผ่าตัดแล้วนะแล้วคุณคิดดูสิต้องตัดขาขาขวาช่วงหน้าแข้งต้องตัดทิ้งไปเลยนะ
คือนี่อนาคตของเด็กนะ เพราะอะไรคุณมันไม่เหลือกระดูกแล้วไงเหลือแต่เส้นเอ็นยึดอยู่อะค่ะมันต่อคืนไม่ได้
แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้จะประสานการศึกษาศึกษาธิการจังหวัดฉะเชิงเทราหารือกับสถานศึกษาวางมาตรการในการป้องกันต่อไป
เอาจริงเวลาที่เราอ่านข่าวเด็กมีปัญหาเ ด็กตีกันเด็กปาระเบิดเนี่ย คือจังหวัด top top เลยอะ หนึ่งฉะเชิงเทราสองสมุทรปราการ นี่สูสีคู่ คี่กันมาเลยนะ ครับอืม ครับใช่ ๆ ๆเออ